ผู้ชมครับเอาไปดูเหตุการณ์ที่นี่ดีกว่านะครับ
เขาเรียกว่าสถานที่พักตากอากาศพัทยาน้อย

ที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนสุรินทรอุบลรัชธานี

ไปดูนะฮะ โอ้โหมีแพร่มีร้านอาหารอะ โอ้โหตัวปลิวเลยอะ

เด็กก็คือต้องแบบผู้ปกครองต้องจับแน่นเลยนะ
คือเขามีลักษณะเป็นแพร่ขายอาหารอยู่สามสิบแพร่ได้อะ

ใช่ครับคือต้องเก็บข้าวเก็บของ

ไปหาที่หลบที่กำบังไปนู่นโอ้โหนี่ฮะ
โอ้โห มาขนาดนี้เลยเหรอคะ ใช่ครับ
อย่างกับคลื่นซึนามิแน่ เห็นไหม จะมีแพร่อยู่เห็นไหม ค่ะ
เป็นอ่างเก็บน้ำเขื่อนสุรินทรนะฮะ
ที่อำเภอสุรินทรจังหวัดอุบลรัชธานีนะครับ
ช่วงน้ำตรงนี้แล้วพายุฤดูร้อนมาเนี่ยโอ้โหพัดมาเนี่ย
โอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมครับ บ่ายวันนี้นะครับ
คือวันนี้วันหยุด วันอาทิตย์ใช่ไหมเสาร์อาทิตย์
ค่ะ นักท่องเที่ยวก็ไปกันเยอะวันนี้ก็ไปกันเยอะนะครับ
ไปพักผ่อนคลายร้อนแหล่งพักตากอากาศชื่อดังพัทยาน้อยนะฮะ
นี่ แต่ว่าเหตุการณ์นี้โชคดีนะครับเพราะว่าไม่มีใครบาดเจ็บ
หรือว่าได้รับอันตรายอะไรนะครับ แต่คนที่เห็นภาพนี้บอกอื้อหือนี่ฮะ
วินาทีชีวิต โอ้โห โอ้โห วินาทีชีวิตเลยนะ
ดูไกลเห็นต้นไม้อย่างนี้ คิดว่าริมทะเลเหมือนกัน
แต่ได้เป็นอ่างเก็บน้ำแต่ลมแรงมากวันนี้
คือจริงปกติแล้วที่นี่เนี่ยบรรยากาศจะสวยมาก
คือแบบไปท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวไปกันเยอะ
บางทีบางจุดก็คือเหมือนมีแบบสัตว์ป่าเขาออกมาแบบใช้ชีวิตกันตามพื้นที่ต่างด้วย

แต่แบบนี้น่ากลัวนะเนี่ยดูลมดูลมที่มองไปไกล โอ้น่ากลัวมาก นะ
ช่วยเก็บข้าวเก็บของหมดนะฮะ กลับกันหมดอะ ค่ะ
แต่โชคดีไม่มีใคร ได้รับบาดเจ็บอะไรนะครับ
ก็เป็นเรื่องของพายุฤดูร้อนที่เข้ามาในวันนี้นะฮะ
ช่วงเที่ยงบ่ายวันนี้อากาศร้อนจัดด้วยครับ ค่ะ
อยู่ลมฝนก็พัดเข้ามาตอนนี้นะฮะ